คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่สะแก้วค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
เรื่องเกิดขึ้นจากข้าวบูด ถึงขั้นที่ว่าลูกฆ่าพ่อเลยนะคะ ครับ
คือพ่อกับลูกทะเลาะกันเรื่องข้าวบูดลูกเมาค่ะ
คว้าไม้ยาวเมตรหนึ่งฟาดไปที่พ่อแล้วตัวเองก็เข้านอน

ตอนแรกเนี่ยเค้นถามไม่ยอมบอกปฏิเสธไปไปมามา
สุดท้ายก็รับสารภาพบอกว่าโมโหที่พ่อด่าว่าทำไมปล่อยให้ข้าวบูด
โมโหพ่อตีพ่อจนพ่อตายเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะบ้านเลขที่ยี่สิบสามหมู่สิบเอ็ดอำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้วค่ะ
หน้าบ้านพบศพนายละมุนอายุเจ็ดสิบสามปี
หงายเสียชีวิตอยู่นะคะอยู่ที่พื้นนี่แหละ
ที่หัวที่หลังที่ท้องถูกทุบด้วยของแข็ง
มีเศษไม้แตกระจายตกอยู่เต็มเลยนะคะ
คนที่พบศพคนแรกคือนายประหยัดอายุสี่สิบสามปี
คือลูกชายของผู้เสียชีวิตพบศพตอนหกโมงเย็น
ก็ตกใจว่าพ่อมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
รีบไปตามญาติแล้วก็แจ้งตำรวจ
ตำรวจสพคลองหาดก็เลยถามลูกชายค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นลูกชายบอกไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ว่าใครมาทำร้ายพ่อไม่รู้ไม่เห็น
คือปฏิเสธทุกอย่างครับเจ้าหน้าที่บอกว่า
มันแปลกไม่น่าเชื่อเลยเชิญตัวไปสอบที่โรงพัก
เช้าวันนี้ถึงจะรับสารภาพว่าเป็นคนตีพ่อจนพ่อตาย
ก็เอาตัวไปตรวจหาสารเสพติดผลออกมาก็เป็นบวกนะคะคือเมาด้วย
เขาอ้างว่าสาเหตุที่ทำร้ายพ่อเพราะโดนพ่อตำหนิเรื่องของการปล่อยให้ข้าวบูด ไม่คิดว่าตายครับ ทำไม ไม่คิดว่าตายครับ ทำไมทำไมต้องไปตี เรื่องข้าว ข้าวในหม้อมันเสีย กินได้กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
ก็อ้างว่าทุบพ่อไม่รู้ว่าพ่อตายนี่ค่ะ
คือเมื่อวานเนี่ยค่ะพ่อเดินมาที่บ้านของลูกชายเพื่อมากินข้าว
แต่ลูกชายเอาข้าวบูดให้กิน

ปล่อยให้ข้าวบูดแบบนี้แล้วก็ทะเลาะกัน
แต่ตอนนั้นน่ะลูกชายเพิ่งไปกินเหล้าแล้วก็เพิ่งกลับมายังเมาอยู่เลย
ก็เลยคว้าไม้ยาวเมตรหนึ่งเป็นไม้ท่อนยูคาลิปตัสนะคะ
หน่ำตีพ่อพอตีเสร็จตัวเองขึ้นไปนอนบนบ้านเฉยเลยอะค่ะ
โมงเย็นลงมาข้างล่างเห็นพ่อนอนอยู่พยายามจะปลุก
แต่ปลุกเท่าไหร่พ่อก็ไม่ตื่นก็เลยไปตามญาติ
บอกว่าพ่อลูกคู่นี้ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ
บ้านห่างกันประมาณห้าสิบเมตรแต่ก็ไปมาหาสู่กันตลอด
เพื่อนบ้านกับญาติญาติบอกว่าพ่อลูกคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย
เพราะลูกนี่แหละชอบดื่มเหล้าชอบเสพยาแล้วก็มีอาการทางประสาท
เคยพาไปรักษาก็ไม่ยอมกินยาอย่างต่อเนื่องนี่ค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวลูกเนี่ยนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
และข้อหาเสพยาเสพติดนะคะ